เบิร์ตน้ำแข็งดอมบอกไงว่าเมาไม่ขับใช่ไหม
ก็ไม่ขับไง คุณผู้ชมไปดูสภาพ ค่ะทำไงโอ้โ ห โอ้โห
ย พื้นถนนดีๆนี่ อ่า มีเสียงประกอบด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้หมดสภาพเอาแขนต่างหมอนหนุน

พลเมืองดีมาเจอเข้า
คือคนที่มาเจอเนี่ยเป็นช่างภาพทีวีช่องหนึ่งด้วยนะ
กลับจากไปทำข่าวมาเหตุอะไรพี่

ขับรถมาตามถนนวงแหวนรอบรอบนอกนะฮะ
เส้นทางไปอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็เป็นเส้นทางเบี่ยงนะครับไปจังหวัดลำพูนด้วย
ถึงที่เกิดเหตุสังเกตเห็นอะไรสักอย่างอะไรสักอย่างก็เลยชะลอดู
เอ้า คนนอนน่ะ นอนอยู่เลนซ้ายแล้วมืดตึ๊บคุณผู้ชมดูดิ
ก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้มาตรวจสอบระหว่างรอนะครับ
ก็เคราะห์ดีนะครับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งก็มายืนใช้ไฟฉายจากมือถือ
คอยส่งสัญญาณโบกรถให้โอ้โหเนี่ยไม่งั้นนะ
ถ้ารถมาจะทำยังไงเนี่ยพี่มืดตึ๊บเลยนะครับ
ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นพอกู้ภัยทางหลวง
แล้วก็กู้ภัยอมรินเนี่ยมาแล้วก็เอาแอมโมเนียต่อจ่อจมูก
ธรรมดาเนี่ยนะถ้าเอาอเมเนียจ่อจะสะดุ้งเฮือกเลยนะ
สะดุ้งปึ๊กเลยนะ คุณผู้ชมเชื่อไหม
จ่ออยู่แบบนั้นสิบนาที กว่าจะสะดุ้ง สะดุ้งไหม
เออกว่าจะสะดุ้ง อ่านี่ไงนี่ไง นี่ไงสะดุ้งแล้ว
แล้วพอขึ้นมาแล้วปั๊บไอ้คนถามก็งงคนตอบก็งง
พี่พี่มาจากไหนอะพี่จะไปไหนเขาตอบว่าไงวะ
จำอะไรไม่ได้ จำอะไรไม่ได้
แล้วพี่จะไปไหนอย่าว่าจะไปไหนที่นี่ที่ไหน
เออพี่เขาถามกว่าจะคุยกันรู้เรื่องต้องรอครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมฮะนี่
ก็ทราบว่าเขาจะกลับบ้านหางดงนะครับ
แต่ยังจำไม่ได้เลยว่าไปดื่มที่ไหนมาสุดพี่พี่สุดจริง
คุยกันแบบงงแบบนี้เสร็จปั๊บเขาก็เดินสวมรองเท้า
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปอ้าว
เฮ้ยพี่ถึงบ้านยังเนี่ยโอ้นี่เป็นห่วงนะเนี่ย
นี่ครับถือว่าเคราะห์ดีนะครับผู้ชายคนนี้นะครับ
ตอนนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บไม่ได้เสียชีวิตดูสิไปแล้ว
ถึงบ้านยังถึงบ้านโทรบอกด้วย

แต่เมื่อกี้ทำเสียงเมาเหมือนมากเลย